จริงเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงจากทุกฝ่ายแหละฝั่งโรงแรมด้วย
แล้วก็ทางโรงเรียนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
สรุปแล้วคือโรงเรียนปิดต่อนะคะไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
คือระหว่างนี้ก็จะเร่งเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จ
และหลังจากนี้ต่อไปหนึ่งปีโรงเรียนบอกว่า
จะไม่ให้มีการก่อสร้างอะไรอีกเลย
เพื่อไม่ให้เด็กครูแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนขวัญเสียขวัญภาวะ
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เอาจริงอาการของน้อง
ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนที่กระโหลกศีรษะร้าว

เดี๋ยวค่อยติดตามกรณีที่เกิดขึ้นนี้กันนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ทางประธานสาขาวิศวกรรมโยธา
นายอเนกสิริพาณิชกร
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
รวมถึงมีการซ่อมหลังคาของโรงเรียน
ตอนแรกตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะให้เสร็จเมื่อวาน

เพราะว่าตามเดิมคือวันนี้จะเปิดการเรียนการสอน
แต่ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ขั้นตอนกระบวนการ
จริงมันต้องใช้ความปลอดภัยที่เยอะมากนะ
เพราะเวลาจะเอาเครนที่มันส่วนที่ค้างอยู่ลงได้
มันจะต้องเอาเครนอีกตัวหนึ่งไปยกเครนที่มีปัญหาลงมา

พื้นที่ที่ว่านี้มันยังมีพวกแผ่นเหล็กนั่งร้านที่มันยังเหลืออยู่
อุปกรณ์การก่อสร้างต่างที่มันยังห้อยค้างอยู่

แต่จากการตรวจสอบเครนเบื้องต้นเนี่ยนะคะเรื่องนี้เนี่ยนายฮาริส
คณะอนุกรรมการยกคิ้วและปั้นจันไทย วสท บอกว่าจากการตรวจสอบ
เครนมีอุปกรณ์ตามมาตรฐานความปลอดภัย
แต่สาเหตุน่าจะมาจากผู้ปฏิบัติงานด้านเครนทำงานด้วยความประมาท
หรืออาจจะเกิดจากความคลาดเคลื่อนในการส่งสัญญาณยกมัดวัสดุก่อสร้าง
ก็เลยทำให้เกิดการช็อกโหลดหรือว่าระบบติดขัดกลางคัน

ร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายสาหัส
วิศวกรคุมงานแล้วก็ชาวต่างด้าวที่ขับเครน
คือพอไปตรวจสอบแล้วประเภทของเครน
คือปกติเครนมันมีสองแบบแบบลื้อถอนกับแบบต่อเติม
ปรากฏว่าเครนประเภทต่อเติมมันเป็นเครนที่มันมีลิมิต
เรื่องของน้ำหนักที่แขนเคนจะไปรับ
แล้วพอปรากฏว่านำแผ่นเหล็กไปใส่ในปริมาณมาก
สุดท้ายแผ่นเหล็กที่แขนเครนรับน้ำหนักไม่อยู่เนี่ยนะคะมันตกลงมาใส่เนี่ยแหละในโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์จนกระทั่งมีน้องเนี่ยได้รับบาด
เจ็บแบบนี้นะ ก็คือ คนประมาท สรุปก็คือมันก็บรรทุกหนักเกินไปนะ คนขับเคนนั่นแหละ
ไม่ได้อยู่ที่ปัญหาของตัวเครนเลย ถูกต้อง
สลิงไม่ได้ขาดด้วยแต่ตัวเครนมันหักลงมาเลย
ก็เรื่องนี้เนี่ยสำนักงานเขตบางรักเองนะคะ
ก็แจ้งต่อบริษัทรับเหมาฐานดัดแปลงอาคาร
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
เพราะว่าคุณจำได้ใช่ไหมสำนักงานเขตบางรัก
เขาเคยมีคำสั่งให้หยุดก่อสร้างตั้งแต่เมษาแล้วแต่ยังมีการฝ่าฝืน
ทีนี้เมื่อวานค่ะก็มีการแถลงทั้งส่วนของโรงแรมด้วย ส่วนของโรงเรียนด้วยใช่

ค่ะ เมื่อวานนี้โรงแรมก็คือจริง ๆ แล้วอาคารนี้มันเป็นคอนโดมิเนียมสูง สิบเจ็ด ชั้น
แล้วพยายามที่จะมีการดัดแปลงต่อเติมเพื่อจะแปลงให้ไปเป็นโรงแรม
เมื่อวานนี้ผู้บริหารตัวแทนของโรงแรมนะคะก็คือคุณวรพลอุดมโชติปิติ
เอาล่ะประเด็นหลักก็คือหนึ่งบอกว่าขอโทษเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ยินยอมรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายในส่วนของอาคารเรียนโรงเรียนต่างๆ
และในส่วนของค่ารักษาพยาบาลของน้องทั้งสิบคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจนะคะเขาบอกว่ายืนยันเลยว่าอันนี้เนี่ยสำหรับการก่อสร้างที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่เป็นการปรับปรุงอาคารเพื่อดัดแปลงไปเป็นโรงแรม
แต่เป็นกระบวนการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันตามข้อตกลงร่วมกันระหว่างเขตและโรงเรียน
คือก่อนหน้านี้ค่ะลักษณะแบบนี้วัสดุก่อสร้างตกใส่โรงเรียนมันไม่ใช่เคยเพิ่งเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นมาแล้วครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งจนกระทั่งล่าสุดครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า
เพราะฉะนั้นคุณวรพลบอกว่าอันนี้เป็นการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไม่ใช่เป็นการก่อสร้างเขาบอกแบบนี้
ส่วนอีกประเด็นเมื่อวานนี้ที่แถลงตอบโต้ตำรวจก็คือตำรวจบอกว่ามีการออกหมายจับคนขับเครน
เป็นแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาคุณวรพลบอกเลยนะคะว่าแรงงานที่ใช้เนี่ยเป็นคนไทยล้วน
ไม่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณออกหมายจับใครนี่คือคำถามด้วย
ค่ะ อันนี้คือทางฝากฝั่งของโรงแรมทีนี้ช่วงประมาณสี่โมงเย็น
ทางโรงเรียนก็มีการแถลงค่ะ โดยมีทั้งเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
มีผู้บริหารโรงเรียนนายกสมาคมผู้ปกครอง สิ่งที่แถลงออกมาจริงๆหลายประเด็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สรุปสั้นก็คือเรื่องของการเยียวยาทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว
ระยะสั้นเนี่ยคือจะดูแลนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแล้วก็กลุ่มของครูบุคลากร
คือทุกคนขวัญภาวะค่ะจะมีนักจิตวิทยาเข้ามาพูดคุย
ส่วนมาตรการต่อไปคือระยะยาวมีข้อตกลงร่วมกันแบบนี้เลยนะคะ
เผื่อพ่อแม่ผู้ปกครองที่ฟังอยู่จะได้สบายใจ
โดยเฉพาะน้องๆโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์เนี่ยคือตลอดปีการศึกษา หกสิบสอง นี้
สิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม นะ ทางโรงเรียนเนี่ย ค่ะ
จะไม่มีการก่อสร้างอะไรตลอดหนึ่งปีเลย ผู้ปกครองจะได้สบายใจ อืม
ผอโรงเรียนก็บอกด้วยนะคะบอกว่าหยุดเพิ่มขอเคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อย
หยุดตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ แล้วเดี๋ยวจะไปเปิดเนี่ย ยี่สิบห้า มิถุนายน
รวมถึงเรื่องการเรียนการสอนไม่ต้องห่วงจะมีบทเรียนออนไลน์
ให้นักเรียนได้ไปทบทวนแล้วก็เรื่องของการดำเนินการหลังจากนี้
เดี๋ยวโรงเรียนขอคุยกันก่อนแล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง
อาการของน้องเป็นยังไงบ้างคืออาการของน้องเนี่ยผอโรงพยาบาลเลิศสิน
ก็บอกนะคะว่าจากการตรวจสอบปรากฏว่ากระโหลกศีรษะแตก
รวมถึงจากการตรวจสอบเอ็กซาเรย์สมองสามรอบ
ไม่พบว่ามีเลือดออกนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าน้องเนี่ย
พ้นขีดอันตราย แต่ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้ ค่ะ
จะต้องอยู่โรงพยาบาลอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ต้องเฝ้าระวัง
เรื่องของการติดเชื้อจากภายนอกด้วยนะคะคือน้องเนี่ยสามารถพูดจาตอบโต้ได้
สภาพจิตใจถือว่าดีแล้วน้องก็ไม่มีอาการขวัญภาวะแล้วตอนนี้
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีนะคะตอนนี้ผู้รับเหมาหกบริษัท
ยังไม่ได้มีการติดต่อมาขอพบตำรวจนะคะเดี๋ยวต้องติดตามนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วจะมาขอพบตำรวจหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มี
ต้องมีการออกหมายเรียกต่อไปด้วย แล้วก็รอการตรวจสอบจากกรุงเทพมหานครด้วย